ไปดูกันที่สนามบินภูเก็ตหน่อยไหม เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางมา โอ้โห ต้อนรับ ดีครับ
อบอุ่นเพราะมีของที่ระลึกจากไทยเรานี่แหละค่ะเป็นอะไรมอบให้นักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละค่ะมีฮานุมานไปต้อนรับเหรอฮะ
ใช่หุ่นกระบอกเล็กนะคะจากสยามนิรมิตภูเก็ต
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากทททเองก็ไปค่ะ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวมอบของที่ระลึกให้ค่ะ
เป็นเส้นทางบินตรงจากอัลมาตี้ถึงท่าอากาศยานภูเก็ตค่ะ
สร้างความประทับใจให้กับน้องท่องเที่ยวโอ้เด็กน้อยน่ารักเชียว
ก็มีพวงมาลัยคล้องคอให้เลยค่ะแบบนี้
บรรยากาศชื่นมืดแล้วก็ยังมอบของที่ลึกอย่างกางเกงช้าง
โอ้โหนี่กำลังดังนะ แล้วก็มีตุ๊กตาช้างให้นักท่องเที่ยวด้วยค่ะ ใช่ฮะ

ททก็เตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากประชาชนจีนเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีมาสามเที่ยวบินนะวันนี้มาลงที่สนามบินภูเก็ต
เที่ยวแรกเนี่ยจะมาถึงนะคะช่วงประมาณบ่ายสามโมงนั่นเองค่ะ
พาคุณผู้ชมไปต่อกันเลยก็แล้วกันค่ะที่บรรยากาศตลาดน้ำดำเนินสะดวกที่ราชบุรีค่ะ
เพราะว่าหลังจากมีการเปิดฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวนะคะทั้งสองประเทศแล้ว
ผู้ประกอบการนำเที่ยวต่างๆ เตรียมความพร้อมค่ะ เป็นแผนรองรับนักท่องเที่ยวที่คาดว่าน่าจะเพิ่มมากขึ้น
หนึ่งในผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวค่ะคุณพัฒสอนบอกว่าดีใจนะที่รัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องการท่องเที่ยวเป็นอันดับต้นๆ
นโยบายนี้จะดึงกลุ่มนักท่องเที่ยวได้เยอะเลย ให้เข้ามาเที่ยวเมืองไทย แล้วก็ง่ายด้วยในเรื่องของการทำเอกสารประหยัดค่าเดินทาง จากการที่ไปคุยกับชาวบ้าน พ่อค้าแม่ค้าทุกคนเนี่ยโอ้ทุกคนคาดหวังกันหมดแหละว่าน่าจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นได้ แล้วกลับมาฟื้นตัวกันคึกคักเลยค่ะ หลังจากซบเซามานานจากผลกระทบของ